สิบขวบที่จังหวัดสงขลา มีการนำเรื่องนี้ร้องเรียนเข้ามาผ่านมูลนิธิ
เม็ดจนเด็กสิบขวบคนนี้ติดยา พอติดยาเพื่อนข้างบ้านคนนี้มีการ
บังคับเด็กให้ไปหาเงินเพื่อมาจ่ายค่ายาแล้วมารับยาทุกๆวัน ให้มารับยาเสพติดจากเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านกันคนนี้ทุกๆวันค่ะคือเด็กแบบติดยางอมแงมจนกลายเป็นคนคุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายด่าทอครอบครัวเสียงดังคือพ่อแม่ตอนแรกไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าลูกเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นอะไรจนถึงกระทั่งที่แบบว่ามีครั้งหนึ่งลูกชายวัยสิบขวบคนนี้ถือมีดคุ้มคลั่งจะไปฆ่าแมวด้วย จนคนในบ้านเนี่ยต้องมีการห้ามปรามเอาไว้และคุณผู้ชม
น่าตกใจที่เราได้รับมา เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่น้องคนนี้นะคะ ที่โดนเพื่อนบ้านบังคับให้มีการเสพยา มีเด็กอีกนับสิบรายในชุมชน ที่โดนเพื่อนบ้านคนนี้บังคับให้เสพยา และบังคับให้หาเงินมาซื้อยาเสพติด ทีนี้ล่าสุดค่ะภายหลังจากที่มูลนิธิคุณปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้รับร้องเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็มีการส่งทีมเข้าไปตรวจสอบ ได้ข้อมูล
ว่าผู้ชายคนนี้ที่มีการบังคับเด็กเสพยาทราบชื่อคือนายสิงห์นามสมมุตินะคะนายสิงห์นายสิงห์ก็มีพฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะคือบังคับให้เด็กมาหาเงินมาให้วันละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทบ้างแลกกับยาบ้าวันละ สองถึงสาม เม็ดให้เสพทุกวันจนกระทั่งติดยากระทั่งล่าสุดนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยรู้ว่าลูกติดยาเพราะว่าพาลูกไปหาหมอเพื่อรักษาอาการคลุ้มคลั่งแต่พอตรวจ

ไปเลยยังไงตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับมาแล้วก็เดี๋ยวปล่อยตัวออกมาเหมือนเดิมหรืออะไรแบบนี้ทางด้านผู้เสียหายก็เลยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยตัดสินใจนำเรื่องนี้แจ้งความแล้วก็ร้องเรียนผ่านมูลนิธินะคะ เขาก็เอาแมวนี่มา บีบคอ แล้วบังเอิญว่าลูกอะเดินไปซื้อขนม แต่นายเนี่ย เขาเอามอไซค์ของเขาเนี่ย
จะเฉียวเด็ก สองครั้ง แล้วข่มขู่เด็ก แล้วน้องสาวก็เห็นก็ทะเลาะกับน้องสาวเพราะน้องสาวได้ยินเขาบอกเขาไม่ได้ทำ แต่เด็กก็ยังยืนยัน แล้วเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าลูกเราหรือว่าเขายังไงก็ให้มันเป็นขบวนการของความยุติธรรม
ล่าสุดตำรวจมีการควบคุมตัวนายสิงห์เพื่อที่จะส่งฝากขังศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ ใช่ครับ